รถขับราแล้วช่วงนี้สภาพอากาศคุณผู้ชมหลายพื้นที่ฝนตกระวังกันหน่อยนะ
ใช่ครับ เอาเหตุนี้มาให้ดูค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยขับกระบะ
แล้วน่าจะเสียหลักแล้วขับฝากท่ามกลางสายฝนจนรถมันไปตกลงคูน้ำ
และถามว่ากว่าจะมีคนมาเห็นนะคุณเรียกกู้ภัยไปช่วยมันไม่ทันแล้ว
แล้วคือตัวเขาคนขับติดอยู่อย่างนั้นแล้วรถจมน้ำเกือบมิดคันนะคะ
หงายท้องแบบนี้นะฮะ ใช่ถนนสายเอเชียค่ะ
ขึ้นนครสวรรค์ค่ะช่วงหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสาม
ที่ตำบลหันตรานะคะอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองมีคนแจ้งเหตุ
บอกรถกระบะสี่ประตูสีขาวคันนี้บอกทะเบียนหน่อยนะคะ
เจ็ดเก้าสองศูนย์ เผื่อญาติจะได้ติดต่อมา
ป้ายทะเบียนกำแพงเพชรค่ะโดยเห็นเลยนะ
รถกระบะคันนี้เนี่ยสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้าอย่างนี้
จมลงไปในน้ำเกือบมิดคันแล้วค่ะกู้ภัยไปตรวจสอบปรากฏว่าเจอผู้ชาย
ซึ่งเป็นคนขับนั่นแหละติดอยู่ตรงประตูฝั่งคนขับค่ะ
ก็เลยต้องพยายามนำตัวออกมาแต่กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
คนแจ้งเหตุชื่อนายจิรพลศักดิ์ทองอายุยี่สิบเก้าปี
ตัวเองเขาเล่าแบบนี้ผมขับรถผ่านมาตรงเส้นนี้แหละ
มีรถกระบะจมอยู่ตรงนั้นคิดแล้วว่าเขาต้องเกิดอุบัติเหตุแน่
ก็ยังไม่รู้หรอกมีใครอยู่ในรถไหมแต่รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาก่อนค่ะ
พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปรากฏพบว่า
ตรงบริเวณร่องรอยบนถนนเนี่ยมันมีรอยถลายเนี่ยนะคะ
ของรถเนี่ยจากถนนลงไปในรูคูน้ำตรงนี้เลย
เป็นร่องดินยาวเลยนะคะก็คาดว่า
อาจจะเป็นเพราะช่วงเกิดเหตุคือกลางคืนแล้วฝนตกลงมาอย่างหนัก
คงพยายามจะออกจากรถแต่ออกไม่ได้
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตเจ้าหน้าที่นำร่างส่งไปชนสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
เดี๋ยวต้องประสานหาญาติให้ติดต่อมารับศพต่อไปนะคะ ครับ